มีมาให้ร้องทุกวันกับบทเพลงบันเทิงไทยรัฐ
แม่ที่เตรียมรอดูอยู่

คือจริงน้องสันเขาเกิดวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
อายุครบ ยี่สิบ ปีนะ
วันนั้นเนี่ยน้องสันก็มีคิวถ่ายละคร

อยู่กับพี่นักแสดงท่านอื่นนั่นแหละ
ซึ่งเรื่องนี้กำกับโดยบอสหม่ำค่ะ

ฉากนี้ค่ะนักแสดงก็อยู่ครบเลยนะ
ทั้งครูสลาแม่สุนารีน้องไรอันน้องปอม

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศเซอร์ไพรส์วันเกิดของหนุ่มซันนะคะ

ดุดันดุดันอยู่นั่นแหละ

ดูดิมุมกล้องเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ทำไมไม่มอง
หนุ่มซันดูดิทำหน้าไม่ถูกแล้วคุณผู้ชมค่ะ

จนกระทั่งถึงเวลาที่บอสหม่ำยกเค้กก้อนโตมาเซอร์ไพร

ทั้งหมดทั้งมวลก็แอคติ้ง
โล่งใจไป

ใช่แม่สู่เขารับบทบาทในเรื่อง

โอ้เป็นยังไงล่ะจะบอกว่าที่ น่าจะเป็นวันเกิด ที่มีความ สุขที่สุดครู สลา อวยพรเลยอะ
นะเพราะว่าอะไรมีแฟนคลับรวมถึงผู้ใหญ่
เนี่ยนะที่หนุ่มสันทนับถือมาอวยพรวันเกิดด้วย
ครูสลาคุณวุฒิดูสิน่าดู

ส่วนแพลนของหนุ่มซันที่ตั้งใจในปีนี้ก็คือ

ใจทำงานที่ได้รับมาให้ดีที่สุด
น้องดิฉันเอ็นดูหน้าใครรู้ไหมครูสลาเก็บอา

กลัวเอ็นดูลูกเอ็นดูนะโดนดุ ต้องเก็บอาการเอาไว้